ขยับมาดูข่าวนี้นะคะดูเถอะค่ะข่าวแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ
ปกติเนี่ยเราจะได้ยินอะไรคะเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดใช่ไหม
โอ้ไปฆ่าไปแกล้งเขาบ้างนะคะแต่คราวนี้เจ้าหนี้รายนี้
ใจดีมากก่อไก่ล้านตัวยกหนี้ให้นิ่มแบบนี้ค่ะ
ไปดูหน่อยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ไหนล่ะคะ
สกลนครเขาติดป้ายด้านหน้าร้านเลยร้านขายของชำ
ไม่ใช่แก๊งเงินกู้ถูกไหมแกขายของแกขายของ
ขายของแต่เวลาเนี่ยต่างจังหวัดไงพี่ต้น
จะไปเซ็นไง แปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน
บางครั้งก็ไปยืมเป็นเงินสดก็มีนี่อ่านค่ะประกาศ
เนื่องในโอกาสครบรอบสิบปีร้านร่มเย็น
อคำตากล้าจังหวัดสกลนคร
หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางร้านจึงขอประกาศ
ยกหนี้ให้ ยกเลิกหนี้ โอ้ดีจังเลย
ที่เป็นการเซ็นของที่ร้านหรือยืมเงินสดของลูกค้า
ที่มีกับทางร้านทั้งลูกหนี้ที่ยังมีชีวิตและเสียชีวิตแล้วทุกราย มีแบบตายไปแล้วก็ยัง
คือลูกค้าก็คือคนที่มีบุญคุณกับแกประเภทหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็ไม่อยากติดค้างกันไปจนถึงชาติหน้าด้วยนะคะ
นี่ค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสมศักดิ์แสงอ้นอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
แกบอกว่าพื้นเพตัวเองเนี่ยจริงเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
เป็นนักวิ่งสมัครเล่นและมีถ้วยรางวัลมามากมายนะคะ
คือจะทำดีก็ต้องมีแรงจูงใจจะทำไม่ดีก็ต้องมีแรงจูงใจเหมือนกันนะคะ
ทำดีแบบนี้แรงจูงใจของพี่คืออะไรคะ
สมศักดิ์บอกว่าก็เนื่องในโอกาสตั้งร้านมาสิบปีไง
เป็นคนนนทบุรีแต่ไปอยู่ที่สกลนคร
ตั้งร้านมาสิบปีก็คิดว่าเอาล่ะเราก็ได้กำไรจากชาวบ้านชาวช่องเยอะแล้ว
ต้องคืนกำไรกลับคืนสู่สังคมบ้างก็เลยมีแนวคิดแบบนี้
มีคนแอบไปกระซิบ แต่แกได้ยิน อยากดังใช่ไหม ว่า
ทำแบบนี้อยากดังใช่ไหมแกบอก ใจดี
บอกเปล่าเลยไม่ได้อยากโด่งดังแต่ต้องการจะทำบุญเท่านั้นนะคะ
การยกหนี้ให้จะได้ไม่คาใจซึ่งกันและกัน
ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งแกแล้วก็ลูกหนี้ด้วยนะคะพี่สมศักดิ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ แล้วลูกค้านี่ก็ก็จะมี
เป็นหนี้ ก็ทยอยมาจดไปบ้างไม่จดบ้าง ตั้งแต่เริ่มแรกนะก็ครบสิบปีก็ ก็ ถือโอกาส ทำบุญ แล้วก็จะทั้งสองฝ่ายก็จะไม่ไม่เกิดความเครียด แล้วจะไม่คาใจต่อกันนะครับจะได้ไม่คาใจต่อกันเป็นหนี้เป็นสินได้ยกเลิกกันแล้ว
ก็เป็นการทำบุญให้คนในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ
ก็เป็นหลักๆแค่นี้นะ
ขอขอขอบคุณในเสียงที่ชื่นชมมา
สำหรับผมก็จะความตั้งใจก็จะทำในสิ่งที่ดี
เพื่อสังคมชุมชน

เซ็นดิเป็นสิบปีเดี๋ยวพี่เขายกให้ใหม่

ใจเย็นพี่อย่าไปผูกกรรมกับเขา
ไม่พี่สมศักดิ์บอกว่าไอ้ที่แล้วมาก็ให้แล้วไป
แต่รายใหม่ที่จะมาเซ็นจะมาหยิบยืมเงินสดไม่ให้นะจ๊ะ

พอแล้วแค่นั้นก็พอแล้วอย่ามาสร้างหนี้กรรมกันใหม่เลย
นะคะร้านร่มเย็นการค้าค่ะ